ข่าวคนใจบุญคนมีน้ำใจ

พาไปดูผู้ชายคนนึงค่ะที่สระบุรี
เขาแจกถุงยางชีพแปดร้อยชุด

ช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า

อายุสี่สิบหกปีมาพร้อมกับครอบครัว

อยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองที่ตำบลบัวลอย

ก็เป็นบ้านเกิดของเสียเก่งนี่แหละค่ะ

แล้วทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในตำบลบัวลอย
ทั้งสิบสามหมู่บ้านขาดรายได้

ทีนี้เสียเก่งก็เลยตัดสินใจ

ว่าทำยังไงดีที่รักเราจะช่วยเหลือชาวบ้านได้ยังไงบ้าง

แล้วก็ใส่ถุงยางชีพแบบที่คุณผู้ชมเห็น

ไปยังจิตอาสาแล้วก็อสม.

แล้วก็มีป้ายอยู่ในถุงด้วย
ในแปดร้อยชุดนี้แต่ละชุดก็จะมี
ข้าวสารห้ากิโลหนึ่งถุง

ปลากระป๋องหกกระป๋องมาม่าหกซอง
น้ำดื่มหนึ่งแพ็คก็คือสิบสองขวด
แล้วก็แจกให้ครอบครัวละสองร้อยบาท

ใช้เงินไปทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น บาท

ก็เสียเก่งบอกว่าได้ใช้รถจักรยานยนต์

อันนี้ก็เอากระบะไปใส่ท้ายรถ

แจกตามตรอกซอกซอยถึงในบ้านเลย
เพราะว่าชาวบ้านไม่ต้องออกมาต่อแถว

แล้วมันจะเป็นการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าอีก

เสียเก่งบอกว่าผมและครอบครัวเนี่ย

แหมอยากเห็นคนอย่างเสียเก่งมีอยู่เยอะ